อีกหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในคอนโดย่านพระรามสามนะคะ
มีรถเก๋งค่ะที่จะถอยเข้าช่องจอดรถแล้วปรากฏว่า
มันพุ่งทะลุกำแพงออกมาแล้วก็ร่วงลงไปสู่ชั้นล่าง
ทำให้ผู้ขับขี่เสียชีวิตนะคะ

ที่เกิดเหตุเป็นคอนโดมิเนียมสูงเก้าชั้นบริเวณถนนข้างอาคาร

ติดริมกำแพงสภาพพังยับเยินทั้งคันค่ะ

แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายรวมสี่คันด้วย
ทราบชื่อก็คือนางสาวรุ่งทิพย์ทองจันหรีดวัยสี่สิบปี
ทำงานอยู่เบื้องหลังกองถ่ายภาพยนตร์พลเมืองดี
ก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วนะคะ
พอไปตรวจสอบบนลานจอดรถชั้นแปดค่ะ
เห็นว่ากำแพงปูนสูงประมาณแปดสิบเซนติเมตร
พังลงไปด้านล่างตรงกับจุดที่ตกลงไปพอดีเลย
ก็คาดว่านางสาวรุ่งทิพย์คนนี้คงกำลังจะถอยรถเข้าซองที่ติดกับกำแพง
แต่ไม่รู้อีท่าไหนนะคะถอยชนจนทะลุกำแพงแล้วก็ร่วงลงไปด้านล่าง
นายนพรัชเวกสูงเนินพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือบอกว่า
อยู่เขาได้ยินเสียงดังโครมลั่นเลยค่ะ

เห็นว่ามีรถเก๋งตกลงมาจากลานจอดและมีนางสาวรุ่งทิพย์อยู่ติดอยู่ในซากรถด้วย
พอเข้าไปดูใกล้โอ้โหได้กลิ่นแอลกอฮอลคละคลุ้งไปหมดเลยนะคะ
ซึ่งนางสาวรุ่งทิพย์เนี่ยยังคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่

ก็เลยช่วยกันกับรอปภนำร่างนางสาวรุ่งทิพย์ออกมาค่ะ
หมดสติเลยหมดสติหลับอยู่หมดสติ แล้ว น้องผู้หญิงเขาเป็นยังไงบ้างครับตอนที่เอาออกจากรถแล้ว อ่าไม่ผมดู ชีพจรก็ปกติอะไรปกติแล้ว
ไม่ผิดปกติแหละแต่ ออกมาเขาเห็นพี่รอพอบอกว่า เลือดออก ออกปากออกจมูก สำหรับอาการของนางสาวรุ่งทิพย์หลังจากที่ส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ขีดอันตรายแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะให้การค่ะ
ตำรวจโรงพักวัดพญาไกรเจ้าของท้องที่ก็เลยยังไม่ได้สอบปากคำ
แล้วก็ต้องรอผลตรวจเลือดเพื่อหาแอลกอฮอลก่อนด้วย
ถึงจะสามารถดำเนินการตามกฎหมายต่อไปได้นะคะ